อีกหนึ่งแนวทางในการปฏิรูปวงการศาสนาก็คือ
เรื่องของการบริหารจัดการทรัพย์สินภายในวัดเนี่ย
ล่าสุดวัดห้วยตะแกละที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีบ้านผม
มีการรายงานออกมาบอกว่า
ก่อนหน้านี้ของงบไปได้งบจากสำนักพุทธ สิบเอ็ด ล้านบาท

แต่ว่าการเบิกจ่ายเงินใช้จริงเนี่ยไม่ได้ครบตาม สิบเอ็ด ล้าน

แล้วก็ชี้แจงอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ
โดยพระครูใบดีกาอนันต์เขมานันโทครับ
เจ้าอาวาสวัดห้วยตะแกละอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ยอมรับว่า ทางวัดเนี่ยได้งบประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาท
จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เพื่อใช้ในการสร้างพระอุโบสถ
แต่ใช้เงินไม่เต็มวงเงิน สิบเอ็ด ล้านบาทตามที่เป็นข่าว
เบื้องต้นยืนยันว่างบประมาณที่ได้มา

เบิกจ่ายเงินไปทำอะไรเบิกจ่ายเงินให้ใคร

แล้วก็ย้ำว่าวัดไม่ได้รู้เห็นกับกระบวนการทุจริต

เพราะชี้แจงต่อตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบไปแล้ว
เกรงว่าเดี๋ยวจะกระทบต่อสำนวนคดี

คุณผู้ชมครับ ในขณะที่นายสาธิตเกียรติสุพิมลผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดเพชรบุรีบอกว่าเพิ่งย้ายมาทำหน้าที่จึงไม่ทราบรายละเอียดมากนัก
เบื้องต้นเนี่ยก็สอบถามข้อมูลจากเจ้าอาวาสเรื่องการโอนเงินโอนงบประมาณตรงมาที่วัด
ซึ่งก็เป็นระเบียบเก่าแต่ว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาได้แก้ไขระเบียบใหม่แล้ว
โดยจะโอนตรงมายังที่จังหวัดเพื่อจะตรวจสอบได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ตอนนี้ก็นำข้อมูลทั้งหมดรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วนะครับ
สำหรับวัดห้วยตะแกละเป็นวัดราชมหานิกายสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ยังไม่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างพระอุโบสถ
กำหนดจะจัดงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ ค่ะ